คุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมบอกเลยว่า
เขามีการแบบว่าพอรอบประกวดตอบคำทงคำถามกัน
ขึ้นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ไปเลยนะคะ
แล้วอย่างนี้นะคะบอกเลยว่าแฟนนางงามอดเชียร์ไม่ได้จริง
ความสวยมันไม่เข้าใครออกใคร
คนในวงการของเรานางเอกสาวของเราก็สวยถูกใจ
แฟนนางงามไม่แพ้กัน
ใช่ไหมสุดยอดไปเลยคุณแจ๊กกะรีน

แฟนนางงามเนี่ยเขาจะหยิบรูปซุปตาคนดังมามโนไง
ให้เป็นแบบนางงามในฝันที่อยากส่งไปประกวดระดับโลกไปเลย
ก็ไม่ใช่มีแค่พิงกี้มีใหม่ดาวิกาด้วย

คือเอาผมเอาหน้าไปใส่ตัว คือแฟนนางงามเขาอยากให้ประกวดจริง แน่นอน
ค่ะ แล้วเธอก็นี่ไงไม่แพ้เธอก็ service เลยจ้ะด้วยรูปนี้ service นางงาม
พี่พิงกี้ไป ไปทำถ่ายภาพเล่น
ถึงขั้นนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนั้น
ถ้าเกิดฝันที่เป็นจริงของลูกวันหนึ่งนะ

ด้วยความครบเครื่องจริงไม่ใช่อะไรพี่พิงกี้เนี่ยนะ
มองมุมไหนก็สวยจนแฟนนางงามเนี่ยเชียร์จริงเป็นนางงามในฝันไปเลย
นะคะเราก็เชียร์มโนกันต่อไปนะคุณผู้ชมค่ะ